ที่จุดกลับรถคุณผู้ชมฮะกระ

ยูเทิร์นหน้ามันจะเป็นอะไรสักนาทีสองนาที

เบิร์ต โดนกระบะตู้ทึบนี่ไปอีก แล้ว

เหตุการณ์นี้ผู้เสียหายเนี่ยเอาคลิปมาโพสต์ในเฟซ
เลยบอกว่าเหตุเกิดที่จุดกลับรถข้าวต้มเลือดหมู
ศรีวิชัยตะบนบางพระที่ชนบุรีครับสองกันยายนที่ผ่านมา
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อหลังเกิดเหตุด้วยนะ
ประกันก็มาช้าอีกรอเป็นครึ่งชั่วโมง
แล้วหลังเกิดเหตุก็ต้องหาอู่ซ่อมเองด้วย

เขาบอกว่าฟาดเคราะห์แรงมากในชีวิตนี่
ภาพทางขวานี่คือความเสียหาย
แล้วก็ติดแฮชแท็กให้ตามหารถคันนั้นด้วย
ค่ะ ไอ้กระบะสี่ประตูสีขาวน่ะ

แต่เขาไม่ได้ให้ทะเบียนมานะคุณผู้ชมเสียดาย

หรือว่าตาดีจำทะเบียนได้จำลักษณะได้เนี่ย

ขับหนีหายไปเลยอะไอ้กระบะต้นเหตุเนี่ย